มีเรื่องของทนายรณรงค์ด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะสำหรับทนายรณรงค์มีการอัดคลิปนะคะ
ที่เขาได้คุยกับหมอหมูค่ะ
ซึ่งเป็นอาจารย์หมอนิติเวศคนดังจากมศว
เรื่องของผลแล็บในน้ำในตา

เดี๋ยวลองฟังที่อาจารย์ที่ทนายรณรงค์คุยกับหมอหมูหน่อยค่ะ
พี่หมูผลผลในตาของศพมันบอกอะไรได้บ้างอะพี่หมู
ผลน้ำในตาผลลูกตาของศพมันบอกอะไรได้บ้าง

เห็นมันมีเพจปล่อยข่าวบอกออกมาว่าผลในลูกตา

คือมันก็ตรวจเหมือนกับตรวจปัสสาวะตรวจอื่นนี่แหละ
เพียงแต่ว่าน้ำในลูกตาเนี่ยมันมีข้อดีกว่า

เยอะนะก็จะเป็นตรวจเรื่องแอลกอฮอล์ นะ อ๋อ

เมื่อครู่นี้ที่อาจารย์ผมเลยนะ
อาจารย์ผู้ใหญ่แล้วแกเกษียณแล้วแกก็โทรมา
แกบอกว่าเนี่ยแกแปลกใจว่าทำไมสื่อไม่เล่นประเด็นนี้
อาจารย์พรทิพย์แกออกมาข้างนอกแล้วเนี่ย

แกบอกว่ามันมีคอตเลือด
คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือก้อนเลือดนะ
เป็นก้อนเลือดเนี่ยติดอยู่ที่บาดแผล

เป็นไปได้ไหมที่ลงไปในน้ำอะ
แล้วถ้าเลือดมันออกเยอะๆอะมันก็กลายเป็นมี clotted ได้
แกบอกไม่ได้คือถ้ามันลงไปในน้ำแล้วเกิดบาดแผลเนี่ย
เลือดมันก็ไหลออกหมดมันไม่เป็นก้อนหรอก
นี่ค่ะอันนี้คือสิ่งที่ทนายรณรงค์คุยกับหมอหมู

หรือว่าคลอดเลือดที่อยู่ในบาดแผลที่ขาคุณแตงโม
ซึ่งหมอหมูบอกว่าอันนี้หมอพรทิพย์เป็นคนพูด
เรื่องนี้หมอพรทิพย์ก็บอกว่าเดี๋ยวหมอพรทิพย์ออกมาชี้แจงเหมือนกันนะ
แต่ถ้าเอาสรุปที่เขาคุยกันเมื่อสักครู่นี้นะคะ
หมอหมูหรือว่ารองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒก็บอกว่า
ผลตรวจน้ำในตาไม่น่าจะพลิกให้อุบัติเหตุกลายเป็นฆาตกรรมได้
แต่เรื่องเลือดเนี่ยไอ้คลอดเลือดเนี่ยอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องผิดปกติ
ก้อนเลือดจะมีบาดแผลเพราะว่าเลือดไม่สามารถแข็งตัวในน้ำได้
หมายความว่าถ้ามีบาดแผลในน้ำจะไม่มีก้อนเลือด
แล้วถ้าเกิดมันมีก้อนเลือดแปลว่าแผลเกิดขึ้นก่อนที่จะลงไปในน้ำ
แล้วก็ระบุบอกว่าเรื่องก้อนเลือดเนี่ยหมอพรทิพย์เป็นคนพูด
สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าคุณหญิงหมอนะคะ
ก็เลยมีโพสต์ข้อความบอกว่าเมื่อคืนมีคนส่งคลิปมาให้ดู
งงว่าเอาอะไรมาจากไหนตอนนี้ขอบอกเบื้องต้นก่อนว่า
หมอไม่ได้พูดอะไรอย่างที่ในคลิปพูดไว้เลย

คนแรกฟังแล้วส่งต่อแบบจำได้ไม่หมด
วกความเข้าใจของตัวเองบวกข้อมูลอื่นเพิ่มเข้าไปอีก
สารมันก็เลยเพี้ยนเป็นทอดไป

ใครทำอะไรย่อมได้แบบนั้น
ฝากถึงทุกคนที่พาดพิงกรุณาทบทวนด้วย
เราก็เอ๊ะสรุปตกลงยังไงกันแน่ไม่แน่ใจ
คนนึงก็ยืนยันคนนึงก็บอกไม่ใช่

โทรไปถามเลยว่าตกลงคุณหญิงหมอยังไงแน่

มันเป็นลักษณะของ ผู้ออกคลิปเนี่ย ฟังจากคนพูดอีกคน
ซึ่งคนพูดอีกคนก็ไม่ได้ฟังด้วยตัวเอง

ซึ่งคนโทรมาบอกก็ไม่ได้บอกว่ารายการอะไรประมาณนั้น
เอ่อน่าจะเป็นการฟังต่อๆกันแล้ว
แล้วก็ ตัดคำพูดบางอย่างไป
ถ้าถามว่าเรื่องจริงคืออะไร
หมอได้บอกให้ฟังว่าในการตรวจศพครั้งที่หนึ่ง
ของแพทย์นิติเวชของสถาบันนิติเวช
เจอก้อนเลือดที่ขาซ้าย
ไม่ได้อยู่ตรงบริเวณแผลค่ะ
มันเป็นรอยช้ำนะคะ
แล้วก็ได้บอกว่ามีบาดแผลที่ขาอีกหลายแห่ง
โดยเฉพาะแผลที่มีลักษณะเฉพาะ
ที่น่าจะหาได้ว่าโดนอะไร
แล้วก็ไม่ได้พูดเรื่องฆาตกรรมหรือเอ่อหรือถูกกระทำหรืออะไรเลย
คุณหมอบอกแบบนี้นะคะว่าอยากให้สังคมใจเย็น
ทนรออีกหน่อยเดี๋ยวความจริงก็จะปรากฏ
เข้าใจแหละว่าตอนนี้สังคมอยากให้มันเป็นไปอย่างที่ทุกคนคิด
แต่ยังไงทุกอย่างทั้งหมดทั้งมวลต้องรอผลทางนิ
ติวิทยาศาสตร์แล้วก็สำนวนการสอบสวน
เอาความเห็นส่วนตัวของคุณหญิงหมอนะคะ

มันยังมีพยานหลักฐานบางส่วนหายไปจากบนเรือในคืนเกิดเหตุ
ก็หลังจากที่คุณหญิงหมอท่านออกมาชี้แจงแบบนี้นะฮะ
เพราะว่าคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยเป็นอดีตผู้มนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
แล้วเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการผ่าชนะสูตรศพรอบสองของคุณตังโม

ทีนี้พอทนายรณรงค์ได้คุยกับอาจารย์หมอท่านหนึ่ง

อาจารย์หมอก็บอกก็คุยกับอาจารย์ของอาจารย์

เออเนี่ยออกจากการชนะสูตรรอบสองวันนั้น
คุณหญิงหมอพูดแบบคุณหญิงหมอพรทิพย์พูดเรื่องเลือดในตาแบบนั้นแบบนี้
ก็เลยที่คุณหญิงหมอบอกฟัง

ล่าสุดทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับได้โพสต์ข้อความ
หลังจากที่แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์

เมื่อเช้าเนี่ยทนายรณรงค์บอกว่า
หมอพรทิพย์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐ
ว่าทุกอย่างคือการสื่อสารที่ผิดพลาด
แล้วก็ได้โพสต์ลงเพจทนายคู่ใจระบุว่าคุณหมอพรทิพย์ออกมาอธิบายแล้วนะครับ
ว่าท่านไม่ได้พูดรณรงค์ขอตบปากตัวเองสามครั้งจริง
ที่ได้ข้อมูลคลาดเคลื่อนมาอธิบาย
วันหน้าถ้ามีโอกาสจะขอสัมภาษณ์ท่านอาจารย์สักครั้งครับ
พร้อมกับติดแฮชแท็กโพสต์ไปตบปากตัวเองไป
เราก็เลยถามทนายรณรงค์นะครับ คือทนายรณรงค์ตบปากจริงๆด้วยนะฮะ

คือบอกขอฝากผ่านไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเลยก็แล้วกัน
แล้วก็ขอน้องรับความผิดพลาดด้วยขออภัยไปยังแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ด้วย
เพราะท่านยืนยันแล้วว่าท่านไม่ได้พูดจริง
ในส่วนที่ตัวเองหยิบเรื่องนี้มาพูดเนี่ยเพราะพอได้ฟังมาก็เห็นว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจ
เกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมซึ่งตอนนี้ยังเป็นเรื่องที่คนทั้งประเทศสงสัยอยู่
แต่ถ้าคุณหญิงหมอพรทิพย์ยืนยันแบบนี้ก็ต้องเชื่อคุณหญิง
ส่วนตัวแล้วไม่ได้มีเจตนาจะให้ใครเนี่ยต้องมีความขัดแย้งกับใครหรือว่าสถาบันไหนเลยจริง
ที่น่าสนใจ แต่เมื่อคุณหญิงหมอบอกว่าไม่ได้พูดผมก็ต้องขออภัยคุณหญิงหมอด้วย ครับ ได้มีการ พูดคุยกับบุคคลคนนั้นไหมแล้วก็เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันไหมคะ คุยครับ คุยกับพี่หมอวีรศักดิ์นี่แหละครับ ผมนี่ต้องต้องต้องอืม
เอาเอาคลิปเนี่ยลงจากเพจเลยนะ เพราะว่าเราไม่อยากให้เกิดความขุ่นเคืองกันอะถ้าคุณ
นี่ฮะทนายรณรงค์นี่ก็ติดตามคดีแตงโมอยู่ตลอด
ใช่ค่ะนอกจากทนายรณรงค์จะมาชี้แจงเรื่องนี้แล้ว
หมอหมูค่ะรองศาสตราจารย์นายแพทย์วิทยาศักดิ

ใช่ค่ะเนี่ยค่ะก็ออกมาชี้แจงเลยว่าไอ้กรณีเรื่องที่ว่าพบก้อนเลือดอะไรเนี่ย
ก็คือสรุปแล้วเนี่ยการคุยกับทนายรณรงค์ที่เราเห็นคลิปก่อนหน้านี้ที่เขาคุยกัน
คือเป็นการคุยกันอย่างไม่เป็นทางการเป็นการปรึกษาในเชิงวิชาการเฉย
แล้วทนายรณรงค์ก็ไม่ได้บอกหมอหมูด้วยว่าจะอัดคลิป

ใช่ แล้วหมอหมูก็เลยตัดสินใจโทรไปคุยกับคุณหญิงหมอเลยว่าเออเรื่องราวเป็นยังไงแบบไหน ยูทูปอะไรประมาณอย่างนั้น
ซึ่งคุณหญิงหมอเองก็มาบอกหมอหมูแล้วว่าหมอไม่ได้พูด
แล้วก็ติดแฮชแท็กแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ด้วยนะคะ
หมอหมูก็เลยบอกว่างั้นขอออกมาชี้แจงด้วยอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
ว่าการพูดคุยกับทนายรณรงค์นั้น
หนึ่งหมอหมูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าถูกอัดคลิป
มันคือการพูดคุยขอข้อมูลเชิงวิชาการแบบไม่เป็นทางการ
ซึ่งข้อมูลนี้ยังต้องมีการสืบถามข้อมูลทางการแพทย์อีกครั้งหนึ่ง
อยากจะขอชี้แจงว่าไม่ได้ประสงค์ที่จะเผยแพร่ข้อมูลที่พูดคุยกับทนายรณรงค์

จนกลายเป็นไวรัลเกี่ยวกับเรื่องของก้อนเลือดบริเวณบาดแผล
ที่เป็นประเด็นอยู่จนเป็นข่าวในวันนี้
ขณะเดียวกันทางนายรณรงค์ก็แจ้งว่าไม่เคยได้ยิน
แล้วก็ทนายรณรงค์ก็มีการสอบถามผมกลับเกี่ยวกับเรื่องของหลักวิชาการ
ซึ่งก็ได้มีการอธิบายไปเป็นตามคลิป
แต่ในคลิปก็จะเห็นได้ว่าผมยืนยันชัดเจนว่า
กรณีดังกล่าวต้องไปหาข้อมูลอ้างอิง

มีการกล่าวอย่างนั้นจริงหรือไม่นะครับ
ซึ่งในกรณีดังกล่าวเนี่ยผมไม่ทราบเลยนะครับ
ในระหว่างที่มีการพูดคุยกันนั้นเนี่ย
ได้มีการบันทึกภาพบันทึกเสียงเอาไว้นะครับ
จนหลังจากนั้นประมาณเที่ยงคืน
จนกลายเป็นคลิปที่เป็นไวรัล

จะได้ชัดเจนตรงกันนะฮะ